ออกมาว่าสิ่งที่เขากระทำลงไปเพราะต้องการหาสิ่งใหม่ในชีวิตต้องการที่จะท้าทายเพราะชีวิตเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็อยากจะทำอยากจะให้ตำรวจวิสาห์มันฆาตกรรมอะไรต่างเนี่ยเป็นข้อมูลเมืองต้นเท่านั้นยังไม่ได้ยืนยันออกมาชัดเจนว่านี่คือคำพูดที่ออกมาจากปากของเขาสู่ตำรวจและตำรวจบอกทีมข่าวไม

จะมีอะไรมากกว่าการชิงทองหรือเปล่าเพราะผอ.ก๊อฟเคยคบหากับผู้ตายก็คือคุณกวางแล้วมีเรื่องคับแค้นใจหรือเปล่า
เบี่ยงเบนประเด็นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากชาวเน็ตนะคะ ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เอง
เรานำเสนอในมุมนี้ไม่ได้เบี่ยงเบนประเด็นหรือว่าชี้นำแต่อย่างใดนะคะ
เรายังเคารพในครอบครัวของผู้สูญเสียครอบครัวผู้เสียชีวิตอยู่นะคะ
ในขณะที่คุณพ่อปฏิเสธมีอีกภาพหนึ่งค่ะ
กับหญิงสาวคนหนึ่งนะนั่งอยู่ในรถ
ลักษณะใกล้ชิดกันค่อนข้างใกล้ชิดนะ

โจรปล้นร้านทองเป็นผอที่สิงห์บุรี
ตั้งใจจะไปยิงสาวร้านทองพันรยาเก่า

แกล้งป้นร้านทองเบี่ยงเบนประเด็น
ซึ่งแม่ของผู้ตายน่าจะให้คำตอบได้ว่าจริงหรือไม่
อันนี้โยนไปทางแม่แล้วนะหลังจากที่พ่อปฏิเสธ
ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ
คุณพ่อของคุณกวางหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์
จี้ชิงทองครั้งนี้ก็คือร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์ก็
ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ลูกสาวไม่เคยคบหากับผู้ต้องหาหรือว่าผอ.ก๊อฟ
คุณพ่อบอกว่าครอบครัวไม่เคยเห็นหน้าผอ.ก๊อฟด้วยซ้ำ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพราะฉะนั้น
ตัดเรื่องของประเด็นชู้สาวทิ้งไปเลย
มีการแชร์ภาพนี้หรือทำให้ลูกสาวของเธอลูกสาวของคุณพ่อซึ่งสูญเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ
เสื่อมเสียชื่อเสียงคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องร้องอย่างแน่นอนฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
คนคนนี้เนี่ยตามชื่อตามข้อมูลเนี่ยเรารู้จักบ้างไหมครับหรือคุ้นชื่อคุ้นข้อมูลบ้างไหม
ไม่ไม่มีความรู้จักเลยครับเราไม่คุ้นชื่อเลยครับ
น้องเคยมีการพูดถึงบุคคลคนนี้บ้างไหม ไม่เคย
นีครับ
แต่ประเด็นชู้สาวเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะ

แต่ประเด็นเรื่องของชู้สาวเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าผอ.ก๊อฟเนี่ยอาจจะไปคบกับผู้หญิงคนอื่นนอกจากครูปอยซึ่งเป็นภรรยาหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ตามนะคะติดตามการแถลงข่าวแล้วกันนะคะ
นอกจากมูลเหตุจูงใจที่ชาวเน็ต
เขาพยายามจะไปเสาะหาพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็ตั้งประเด็น
เรื่องหลักฐานเขาก็พยายามหาเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นภาพค่ะ
เขาบอกว่าเขาเอารูปนี้ขึ้นมาโพสต์เลยนะแล้วบอกว่า
รองเท้าเนี่ยมันเหมือนรองเท้าที่ใส่ในวันก่อเหตุเลย
ข้อความระบุว่าตอนแรกก็เฉยนึกว่าจับแพะ
ส่องเฟสมาเออมีแนวโน้มอยู่นะจะใช่รองเท้าคู่เดียวกันหรือเปล่านะ
อันนี้ข้อความที่ชาวเน็ตเขียนไว้นะคะ รวมไปถึงประเด็นที่ว่า
ภรรยาเป็นคนไปแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่เพราะสงสัยว่าทำไมรองเท้าของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
มันตรงกับสามีทุกอย่างเลยนี่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานนะคะ
เปรียบเทียบการเดินของผอ.ก๊อฟในวันแต่งงานกับวันก่อเหตุที่เข้าไปชิงทองที่
อโรราโรบินสันลบบุรี พร้อมระบุหนึ่งในเบาะแสที่ตำรวจมั่นใจคือ
ลักษณะการเดินของคนร้ายอาจจะไม่ได้กระเพลกแบบชัดเจนแต่ลักษณะการเดินเนี่ย

ก็ทำให้อาจจะเดินไม่ถนัดมากนัก
อันนี้ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสองภาพเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ
จริงแล้วตำรวจพยายามรวบรวมพยานหลักฐาน
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุพยานหรือพยานบุคคล

แต่ทีนี้มีประเด็นหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นน่าสนใจ
ผู้สื่อข่าวอาวุโสช่องเก้าพี่จุ

ลงพื้นที่ไปที่ลบบุรีตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเลยนะคะ

หลังจากที่ตำรวจเนี่ยสามารถไปรวบตัวผู้ต้องหาก็คือ

จังหวะหนึ่งนะคะคุณสันติวิธีเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วไปเจอกับผู้ต้องหาซึ่งมีโซ่ตรวนพันธนาการอยู่ที่ข้อเท้า
แล้วมีตำรวจของกองปราบหน่วยฮานุมานเนี่ยคุมตัวไปด้วย

แล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยนะคะเขาได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ผอ.ก๊อฟ
ก็คือถามกันตรงแหละค่ะว่าการก่อเหตุเนี่ยจริงหรือเปล่าที่พี่บอกว่า
ชีวิตของพี่เนี่ยมันรับเรียบเกินไปไม่มีอะไรท้าทาย
อยากถูกตำรวจจับตายอยากถูกตำรวจวิสามัญแต่อีกฝ่าย
ไม่พูดไม่จาไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้น
คุณสันติวิธีพรมบุตรถามต่อบอกว่า
พอก๊อฟคิดว่าจะหนีรอดไหม
พอก๊อฟตอบว่าตำรวจผู้ใหญ่ไม่ให้ผมพูดอะไรมากกว่านี้ครับพี่
เพราะฉะนั้นวันนี้รอเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวี
น่าจะได้คำตอบอะไรมากกว่านี้นะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณสันติวิธีพรมบุตรถามต่อ
เอ๊ะคุณก่อเหตุเสร็จปุ๊บคุณถูกจับตัวแล้วเหมือนคุณเล่นเกมกับตำรวจ
บอกว่าทองเอาไปทิ้งน้ำสักพักหนึ่งบอกว่าเอาไปซ่อนที่บ้านพ่อตา
ส่วนไซเรนเซอร์ทิ้งตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือคุณเนี่ยพยายามที่จะเหมือนเล่นเกมกับตำรวจ
คุณสันติวิธีถามว่าคุณเล่นเกมไหม พอก๊อฟตอบว่าไม่ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวรอก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องถอดบทเรียนกัน
วิธีการของผู้ต้องหารายนี้แยบคายแยบยนต์มาก
คือจะบอกว่าเขาใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะเลี่ยงแล้วก็ตบตากับตำรวจนะ
ใช่ค่ะส่วนการจับกลุ่มเนี่ยคือก่อนหน้านี้นะคะช่วงเย็นเย็นแหละ
มีข่าวว่านำตัวพอก๊อฟมาที่กองปราบแล้วตั้งแต่ช่วงเย็น
แต่ทีมข่าวของเรารายงานมาช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
พอก๊อฟยังคงอยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวที่ลพบุรีอยู่เลยนะคะ
แต่อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเลยตอนนี้ผอ.ก๊อฟได้ถูกนำตัวมาที่กองปราบแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่กองปราบกันหน่อยนะคะ
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คับการปราบปรามค่ะเชิญค่ะ ทันทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ
พิเศษหนุมานกองปราบได้นำตัวผู้ต้องหา
มาถึงที่กองบังคับการปราบปรามก็ได้นำตัวผู้ต้องหานั้น
เข้าไปยังห้องควบคุมบริเวณด้านหลังของผมทันทีนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมแต่อย่างใด
จากสภาพร่างกายของผู้ต้องหานั้นค่อนข้างที่จะอิดโรยและเครียดเป็นอย่างมาก
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสอบปากคำอย่างเข้มข้นตลอดทั้งวันเลยครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่กองปราบปรามพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสพเมืองจังหวัดลบบุรี
ได้ร่วมกันสอบปากคำนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ผู้ต้องหาก่อเหตุใช้อาวุธปืนฆ่าชิงทรัพย์พร้อมทนายอาสาที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดหามาให้อยู่นานหลายชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบก็ได้นำตัวนายประสิทธิชัยออกจากสถานีตำรวจท่องเที่ยวสองจังหวัดลพบุรี
ไปควบคุมที่กองบังคับการปราบปรามท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ
ทันทีที่เข้ามาถึงกองบังคับการปราบปรามนะครับกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือก็ได้นำตัวนายประสิทธิชัยออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาที่ได้มีการจัดเตรียมไว้บริเวณด้านล่างของอาคารทันทีโดยช่วงที่ผู้ต้องหาลงจากรถเพื่อมาเข้าห้องควบคุมนั้น มีสีหน้าที่นิ่งเฉยนะครับพร้อมสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าและไม่พูดคำถามและไม่พูดตอบคำถามใดๆกับผู้สื่อข่าวเลยนะครับทางนี้นะครับทีมข่าวได้ไปสอบถามสิบเวรที่
ผู้ต้องหานะครับทราบว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามนะครับได้นำตัวผู้ต้องหาลงมาจากรถก็ได้นำตัวเข้ามาห้องควบคุมผู้ต้องหาทันทีและก็ไม่ได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากผู้ต้องหานั้นอยู่ในสภาพที่อิดโรยและค่อนข้างเครียด อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับหลังจากที่ถูกสอบปากคำตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
นะครับรวมทั้งได้มีการพาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดทิ้งของกลางในสถานที่ต่างๆด้วยครับ ทั้งนี้นะครับการรักษาความปลอดภัยในห้องควบคุมผู้ต้องหาบริเวณชั้นล่างของกองบังคับการปราบปรามก็
และยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องควบคุมสัญญาณ
ซีซีทีวีที่ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติม
สองชุดก่อนที่จะพาตัวผู้ต้องหาเข้ามานะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านพลตำรวจตรี
ว่าหลังจากการสอบสวนผู้ต้องหาที่จะ
ลบบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้นำตัวผู้ต้องหามาควบคุมที่
กองบังคับการปราบปรามทันทีโดยใช้กำลังตำรวจรักษาการ
ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮนุมานกองปราบดูแลนายประสิทธิ์
ชัยอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาขณะที่เรื่องสำนวนของการสอบสวน
ดำเนินคดีนั้นได้รับโอนมาอยู่ในความรับผิดชอบของ
พนักงานสอบสวนกองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มีการคุมตัว
นายประสิทธิชัยนะครับไปแถลงการจับกลุ่มตัวที่สำนักงานตำรวจ
แห่งชาติในเวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับและหลังจากนี้
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรายงานให้ทราบทันทีครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการกองปราบปรามครับ ขอบคุณคุณจิรายุด้วยนะคะ
ยืนยันว่าผู้ต้องหาตอนนี้อยู่ที่กองปราบปรามแล้วนะคะส่วนการแถลงข่าวเดี๋ยวจะเกิดขึ้นในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เป็นเวลาโดยประมาณที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติปทุมวันเนี่ยนะคะซึ่งทางไทยรัฐทีวีจะเกาะติดการแถลง
ถ้ามีการแถลงปุ๊บเราตัดสัญญาณเข้าทันที อ่าเพราะเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วประชาชนก็ให้ความสนใจสำหรับประเด็นข่าวสารนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะเราสองคนพร้อมรายงานสดให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมทราบตลอดเวลาค่ะ